มาดูเรื่องของน้ำตาเทียนกันบ้างดีกว่า
น้ำตาเทียนที่หยดลงบนบาดน้ำมนต์
ปรากฏว่าเป็นรูปเป็ดลอยน้ำ
คนที่ได้เห็นก็ต่างตีเป็นตัวเลขต่างแบบฮือฮามากมายเลยนะครับ
ไปดูน้ำตาเทียนนี้กันว่าจะมีเลขอะไรบ้าง

เพราะเราก็ไม่รู้ว่า จะตีเป็น เลขอะไรเออก็ไม่รู้จริงๆ

ข่าวเขียนมาบอกว่านี่เหมือนรูปเป็ดลอยน้ำเห็นไหม
นะครับก็ที่วิหารวัดพระธาตุดอยคำ
อำเภอเมืองเชียงใหม่นะครับ
ศิษยานุสิตจัดงานอายุวัฒนมงคล
ครูบาพินเจ้าวาดวัดพระธาตุดอยคำวัยหกสิบสองพันศา
โดยได้นิมนต์พระเถระชั้นผู้ใหญ่และเกจิล้านนามาร่วมงานมากมาย
ก่อนประกอบพิธีมีการตีกลองสะบัดชัยและฟ้อนรำสวยงามจากนั้น
จึงเข้าสู่พิธีสืบชะตาแบบล้านนาโบราณจริง
นี่คุณนี่เริ่มต้นพิธีแล้วก็เข้าสู่พิธีสืบชะตานะครับ
หลังจบพิธีทางศาสนา
พระผู้ใหญ่และเจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยคำ
ผูกสายสินข้อมือให้กับผู้ร่วมงานพร้อมแจกวัตถุมงคล
แต่ที่ทำเอาบรรดานนักเสี่ยงโชคเนี่ยนะครับฮือฮาก็คือหยดเทียน
หยดลงในบาดน้ำมนต์ปรากฏมีลักษณะคล้ายกับรูปเป็ดลอยน้ำ
ต่างตีเป็นเลขเด็ดต่างนานานะครับ
บ้างก็เห็นเป็นเลขห้าบ้างก็เห็นเป็นเลขแปด
เราเห็นเป็นเลขใดเราก็ ไม่ทราบ ได้ เราเห็นเป็น

ตอนนี้เขาว่าเป็ดเราก็เป็ดนะเขาว่าเป็ดเราก็เป็ดนะครับ
เขาว่าห้าก็คล้ายเขาว่าแปดก็ไม่ไม่ไม่ค่อยรู้สึกเท่าไหร่นักนะครับ
แต่แล้วแต่ความเชื่อจินตนาการนะครับเพื่อที่จะนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ

ห้าแปด ไม่ใช่ก็ข่าวเขาเขียนมาสองตัวห้าแปดสองตัวไม่ได้บอก อ่า